ไปกลับคืนสู่ธรรมชาติกันเรา
จะพาไปที่จังหวัดราชบุรีพื้นที่สีเขียวให้ได้ชมเยอะแยะมากมาย
ก็เป็นสวนอินทพลัมรวมไปถึงต้นบอนไซที่น่าชมครับ
อ้าวนี่เลย มาเป็นพวงอย่างนี้กับต้นอินทผลัมครับหรือที่เราเรียกติดปากอินทผลัมมาเป็นพวงเลยค่ะ ค่ะ

ไปเจอกับเจ้าของสวนคุณชัยพรซี

ที่นี่ก็คือสวนบอนไซค์ที่ใหญ่ที่สุด

เอางี้เขาบอกว่าเรื่องของอินเตอร์พลัม

อยากให้ผมคุณชนะเล่าถึงเรื่องนี้ก่อน
ก็คือมันผลเนี่ยตอนนี้เหลืองอล่ามไปทั่ว
แล้วมันเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
โดยเฉพาะสวสูงวัย
ที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีเยี่ยม

คือหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับกินอินทพลัมที่ตากแห้ง
แต่นี่คือลูกสดมันจะฝาดหวานอร่อยมากกรอบด้วย

ฟันไม่แข็งแรงผมผมแนะนำว่ารอให้มันสุกหน่อยกว่านี้อีกนึง

ไปดูบอนไซกันบ้างผมอยากให้ดูบอนไซนี่นี่นี่

สวยนะคือไม่ง่ายนะการจะเลี้ยงบอนไซค์ให้ได้สวยงามแบบนี้

เขาบอกว่านี่คือสวนบอนไซที่เขาเรียกว่าต้นเทียนทะเล
ที่มีอายุกว่าร้อยปีถูกปลูกในกระถางขนาดใหญ่
ความสูงของต้นประมาณสักสองเมตรให้สูงแล้วเนี่ย

ไม่ธรรมดาอาบอนไซเขาบอกว่าเป็นงานศิลปะอย่างที่คุณชิสาบอก
มันเป็นงานที่สร้างความสุขจากต่อไม้ ผ่านจินตนาการนะ ค่ะ
แล้วลงมือทำให้ฝันเป็นจริง จินตนาการว่าจะปั้นเป็นก้อนเมฆ
แล้วก็ดัดให้เป็นก้อนเมฆ ไดโนเสาร์ แบบนั้นเลย ก็ปั้นให้เป็นไดโนเสาร์
แล้วก็ทำให้จินตนาการนั้นเป็นจริง คุณเคยเห็นต้น บอนไซ
เป็นไดโนเสาร์ไหม เหมือนกันเลย พูด ทำไมก็ไม่รู้ยัง ยังไม่ เคย
ก็จินตนาการไว้ก่อนไง เอ้าคนที่สนใจอยากจะไปชมอินทผลัมนะครับ
แล้วก็ไปชมบอนไซค์กันด้วยอย่าลืมนะไปซื้อด้วยนะอินเตอร์พลัมเนี่ย
ซื้อที่นี่บอกเลยว่าราคาดีแล้วก็ผลเขาคุณภาพด้วย
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะสวนชัยพรลองไปกันได้ค่ะ
เขาเปิดให้เยี่ยมชมแล้วตั้งแต่ ในวันพรุ่งนี้
เป็นต้นไปสอง กรกฎาคมวันนี้ยังอยู่บ้านก่อนนะอ๋อ

แล้วลองไปกันดูที่จังหวัดราชบุรีครับ